ซุปตาคนสวยด้วยนะคะยกให้พี่อ้ำพัชราภาแล้วกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ
จะพาคุณผู้ชมนี้นะคะไปเติมความหวานกันนะคะ
กับคู่ของเขาคุณไฮโซโพกไปกันที่บ้านเลยคุณผู้ชม
คือจริงแล้วคู่นี้นะเป็นคู่ที่ติดบ้านกันทั้งคู่

โดยปกติคู่นี้เขาไม่ออกไปเที่ยวแต่เตรที่ไหนกันนะ
แต่ว่าเมื่อวานนี้ค่ะไม่รู้ว่าลมฟ้าลมฝน
หรือว่าลมแห่งความคิดถึงกันแน่คุณผู้ชมหอบ
เอาพี่อ้ำนี่แหละค่ะไปมอบความหวานถึงบ้านของไฮโซโพกกันเลยนะคะ
เรื่องของเรื่องนี้นะคะพี่อ้ำเขาก็ตั้งใจว่าเออ
จะเอาขนมไปให้แล้วก็เขียนแคปชั่นแซวตัวเองด้วยนะ
บอกว่าวันนี้เป็นเด็กส่งขนมหนึ่งวันค่ะ
แล้วก็โพสต์รูปคู่กันกับไฮโซโพกหวานใจ
เขาเอาไว้ด้วยนะคะแล้วไหนนะคุณผู้ชม
ก็ไปส่งขนมถึงบ้านทั้งทีนะก็เลยขอร่วมมื้อดินเนอร์
ด้วยกันซะเลยค่ะไฮโซโพกเขาก็โชว์ฝีมือ
จัดเมนูเด็ดมาเสิร์ฟให้ส่วนพี่อ้ำ
นั้นก็ขอโชว์เสน่ห์ปลายจวักด้วยเหมือนกันนะคะ
เดี๋ยวเราจะให้ชมโมเมนต์น่ารักของคู่นี้กันหน่อยค่ะ

เกือบจะร่วงกันแล้ว แต่เมื่อกี้ได้ยินคำชมไหมน้องปัด
ไฮโซโพกบอกว่าทำอาหารดีมากค่ะ
ถึงจะทุลักทุเลหน่อยแต่ก็ยังได้รับคำชมนะ
และอีกหนึ่งกิจกรรมที่พี่อ้ำพลาดไม่ได้คุณผู้ชมก็คือ
การเล่นกับน้องหมานั่นเองนะคะ

เห็นน้องหมาเป็นไม่ได้เอาจริงพี่อ้ำรักสัตว์มาก
ต้องเข้าไปเล่นกับน้องตลอดเลยนะคะ
ตัวนี้เป็นของไฮโซโพกเขานะคะ
แต่ว่าพี่อ้ำเนี่ยพาขึ้นไปนั่งบนโซฟาเล่น

โอ้โหดูไปดูมาจะใหญ่เท่าพี่อ้ำแล้วเหมือนกันนะ
คุณผู้ชมคู่นี้เขาน่ารักดีเนาะน้องปัดเนาะ
ใช่ค่ะพี่เชอรี่อยากมีน่ารักแบบนี้ไหมคะ?
อยากมีโมเมนต์หวานแบบนี้บ้าง
เดี๋ยวหนูเติมความหวานให้แล้วกันนะคะ